อย่างที่จังหวัดนครสวรรค์นะฮะชาวบ้านในบางพื้นที่ที่นั่นเนี่ย
บอกว่าเจอกับภัยแรงเต็มแบบนี้ต้องไปขอฝน
แต่เขาเอาอะไรไปขอฝนไปดูฮะ
นี่เลยมันเริ่มเทิม
นี่ถ้ามีชนวนด้านหลังนึกว่าบ้างไฟ
ไม่ใช่นะ โอ้โหชัดเจน โอ้โห ใหญ่กว่าบ้างไฟอีก

ที่ไหนที่ไหนนี่หมู่สามตำบลเขาดินอำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัด
นครสวรรค์ที่นั่นนะชาวบ้านเขารวมตัวกันเลยสร้างประหลัดขิกยักษ์
ยาวกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรอะ ยาวมาก ความยาว นะ โอ้โฮ ใหญ่มาก
เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยสักสี่สิบห้าเซนติเมตรได้จำนวน

ใหญ่ขนาดนี้นี่เห็นแน่นอนอยู่ไหนก็เห็น
ตั้งตรงานเลยครับที่บริเวณสามแยก
ที่มันมีเดินดินตรงหมู่บ้านตรงนี้
ซึ่งวิธีนี้ชาวบ้านเขาเชื่อถือนะมันบอกว่าเป็นวิธีสุดท้ายของพวกเขาแล้ว
เนื่องจากช่วงนี้มันแรงหนักมากฟ้าฝนไม่ตกน้ำในคลองแห้งขอด
อำพรสดสะอาดอายุห้าสิบแปดปีชาวบ้านเล่าว่าวิธีนี้เป็นความเชื่อมาตั้งแต่โบราณการแล้ว
หากปีไหนฝนแรงขาดแคลนน้ำชาวบ้านจะมารวมตัวกัน
แห่นางแมวขอฝนหรือว่าสร้างประหลัดขิกอันใหญ่
ตั้งเอาไว้กลางแจ้งแบบนี้เลย
เพื่อให้เทวดาได้รับรู้สักทีว่านี่เดือดร้อนแล้วนะ
ตกที่ ขอฝนเถอะเห็นไหม
เห็นหรือยังเทวดาต้องเห็นแล้วนะใหญ่ขนาดนี้
สิครับเอาแต่ปีนี้เขาบอกว่าไม่ให้รวมตัวกัน
ก็เลยไม่ได้แห่นางแมวแมวก็เลยรอดไปนะครับ

เอายังไงซะมันเป็นความเชื่อของชาวบ้านนะ

แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเขาก็ทำกันอย่างเต็มที่

ก็พยายามที่จะช่วยเหลือให้ได้ทุกคนจริง
สำหรับเกษตรกรที่ เจอกับปัญหาภัยแรง

บางพื้นที่ที่เขาปลูกนาเนี่ยโอ้ก็แรงแล้วเหมือนกัน

เป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยนะจ๊ะ